คุณผู้ชมคะย้ำเตือนกันเรื่องอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
ไปดูอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ตรงนั้นมันเป็นเหมือนกับแบรีเออร์ที่มันเป็นพลาสติก
กั้นอยู่ข้างทางรถคันหนึ่งเขาขับไป
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไปชนกับแบรีเออร์จนพลิกคว่ำเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องภาพจากรถคันที่เขาอยู่ตามหลัง
เดี๋ยวไปดูกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะโอ้โห
เห็นไหมรถสีขาวที่อยู่ข้างหน้าค่ะ

ดูสิคะแบรีเออร์สีส้มเนี่ยมันกระจัดกระจายกระเด็นเลย
แล้วตัวรถคันสีขาวนี่หงายล้อชี้ฟ้าแบบนี้เลยนะคะ
ผู้ที่โพสต์คลิปเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุ
พลเมืองดีที่เป็นคนงานก่อสร้าง
ก็มาช่วยคนที่ติดในรถเก๋งนี่นะคะ
คือเขาได้รับบาดเจ็บแต่ก็อาการไม่ได้สาหัส
นำตัวออกมาไปส่งที่โรงพยาบาลค่ะ
ส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากคนขับรถเก๋งเนี่ยนะหลับใน
แล้วก็เลยทำให้รถพุ่งไปชนกับแบรีเออร์
เพราะว่าดูตอนที่เห็นตอนที่มันค่อยไป
มันก็เอียงซ้ายไปเรื่อยแล้วก็ไปชนนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
บนถนนสุขุมวิทย์ที่ตำบลบางปูใหม่
คุณดูสิไปอัดก๊อปปี้ติดอยู่กับเสาไฟฟ้าบนทางเท้า
แล้วมีคนขับเสียชีวิตอยู่ภายในรถนะคะ
คือนายกรกฎแก้วมณีอายุยี่สิบแปดปี
มีผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงอีกคนนึง

เพราะว่าผู้บาดเจ็บยืนรอสองแถวอยู่ใกล้แถวนั้น
แล้วก็จากการสอบสวนผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ก็ทราบว่าผู้ตายขับรถมาเร็วอะค่ะวิ่งแซงซ้าย
แล้วมีรถสองแถวจอดส่งผู้โดยสารอยู่ข้างหน้า
ทีนี้ก็หักหลบแล้วก็พุ่งขึ้นไปบนทางเท้า

แล้วไปเฉียวผู้หญิงที่ยืนรอรถสองแถวได้รับบาดเจ็บตามไปด้วยนะคะ